คุณผู้ชมคะขอพูดถึงเรื่องของคดีน้องชมพู่นิดนึงค่ะ
คดีน้องชมพู่เนี่ยมีบุคคลหลายคนที่เกี่ยวข้องนะคะ
และแน่นอนคนที่ถูกพูดถึงเยอะมากก็คือลุงพล
เขยของน้องชมพู่นะคะจนโด่งดังมีงานในวงการบันเทิง
ถ้าพูดถึงลุงพลคนที่อยู่เคียงข้างลุงพลเสมอ

ก็คือให้คำปรึกษาไปที่บ้านทุกอย่างค่ะ
แต่กลายเป็นว่าเอ๊ะไม่รู้ยังไงว่าหมอปลากับลุงพลเขามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า

เพราะมีประเด็นที่ภรรยาของหมอปลาจะไปหาลุงพลคือนัดกันไว้แล้ว
แต่ไปแล้วไม่เจอเหมือนกับลุงพลผิดนัดอะไรแบบเนี้ยวันนี้ค่ะ
หมอปลาพร้อมด้วยคุณน้ำฟ้าภรรยา คุณอุ๊บวิริยะ
ทนายเกิดผลแก้วเกิดไปที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหาร
คือเหมือนกับว่าไปแล้วบอกว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่แล้วนะ
ครับ อย่างเงี้ยค่ะแต่ลุงพลก็ไปนะคะลุงพลก็ไปด้วยนะคะนี่ค่ะ
ไปด้วยกัน ไปขอเข้าพบพลตำรวจรีสันธานอินทรจักรผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร
หลักหลักก็คือไปมอบกระเช้าของขวัญไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่นะคะ
เพราะบอกว่าคือเหมือนกับเข้าใจเจ้าหน้าที่แล้วแหละว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจคงทำงานยาก
คนให้ข้อมูลนั่นโน่นนี่เกี่ยวกับคดีน้องชมพู่เยอะครับ
ไปให้กำลังใจกันก่อน แต่คนก็ไปจับสังเกตตอนที่ลงจากรถมากัน ค่ะ
ลุงพลเขาไม่ได้มารถคันเดียวกับหมอปลาแล้วทำไมเดินดูห่าง
อะไรประมาณอย่างเนี้ย ดู ดูไม่ชื่นมื่นนี่ไง อะเดี๋ยว เล่าให้ฟัง
อะไรเหมือนเดิมมันจะมีอะไรหรือเปล่าหรือ อาจจะไม่มีอะไรก็ได้ อ่า
หรืออาจจะไม่มีก็ได้แต่เบื้องต้นก็คือบอกว่าขอไม่ยุ่งกับคดีของน้องชมพู่แล้ว
นายจิรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลานะคะบอกว่าเริ่มแรกเนี่ย
ที่ตั้งใจมาที่บ้านกกอกอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเพื่อมาติดตามคดีน้องชมพู่ ครับ
แล้วก็นัดบุคคลบุคคลนึงเอาไว้ซึ่งมีเสียงอยู่ในคลิป
แล้วคลิปนี้ส่งให้เจ้าหน้าที่ไปแล้วครับ
เพื่อให้เบาะแสกับเจ้าหน้าที่ในการทำงานเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่
แต่พอถึงวันที่จะเข้ามาที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหาร
บุคคลคนนั้นที่คุยกันไว้ กลับกลายเป็นว่า ไม่ให้ข้อมูลแล้ว
ทำให้หมอปลาบอกว่ารู้สึกว่าคดีของน้องชมพู่ มีคนที่รู้เห็นเหตุการณ์ที่ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่
ไม่เป็นความจริงครับขนาดทีมงานของหมอปลาเอง
นัดกับคนที่มีเสียงอยู่ในคลิปว่าเดี๋ยวเราจะไปให้ข้อมูลกับตำรวจด้วยกันนะ
เขายังเปลี่ยนใจเลย ก็เลยขอประกาศว่าไม่เอาแล้ว
หมอปลาบอกผมไม่ยุ่งเกี่ยวแล้วขอเลิกติดตามเลิกสืบคดีน้องชมพู่ค่ะ
ตำรวจ เจาะลึกยากมากครับ เขามีการปกป้อง คนร้ายเอาง่ายคือเขาปกป้องคนร้ายอย่างเช่น อ้างว่า เอ่อมีไอ้คนนี้ไปเกี่ยวหญ้าตรงนู้น แต่ผลที่จริงแล้ว มันไม่ได้ไปเกี่ยว
ซึ่ง และที่สำคัญพอผมก็ได้มาสัมผัสเนี่ย
คนในหมู่บ้าน กลัวคน
กลัวบุคคลหนึ่ง
ซึ่งชาวบ้านกลัวมาก

ทำไมเจ้าหน้าที่ถึงทำงานลำบากครับ
ทำไมมันถึงล่าช้าขนาดนี้ครับ
นะแต่ผมก็เป็นกำลังใจให้กับ
แต่ด้วยหน้าที่ที่ว่าเคยติดตาม

เหมือนว่าผมกับพวกเนี้ยเราก็หยุดแล้ว

หมอปลาบอกว่าเดี๋ยวถ้าปลายเดือนธันวาคมเนี่ยจะสิ้นปี
ถ้าคดียังไม่คืบหน้าอีกจะมาถามความคืบหน้าทางคดี
ที่ภูทรจังหวัดมุกดาหาร
วันนี้ก็มานั่นแหละแต่กลายเป็นว่ามาบอกว่า
ก็คงจะไม่ยุ่งแล้วจะไม่ตามแล้วคดีน้องชมพู่

คือมันก็มีประเด็นคำถามในลักษณะที่ว่า
หมอปลากับภรรยาหมอปลามีอะไรน้อยใจลุงพลหรือเปล่า

ก็คือทางภรรยาหมอปลาเขาก็ให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่า
เคยนัดกับลุงพลกับป้าแตนครับ

นัดกันสามวันก่อนหน้าวันนัดน่ะนะครับ
แต่พอไปถึงอ้าวลุงพลกับป้าแตนไม่อยู่บ้านอืม
ก็ยอมรับว่าก็น้อยใจ ทำไมนัดกันแล้วถึงผิดนัด
ครับแต่ภรรยาหมอปลาบอกว่าปรับความเข้าใจกันแล้วค่ะ
ประเด็นตรงนี้ไอ้ประเด็นผิดนัดเนี่ยปรับความเข้าใจกันแล้ว
ไม่เกี่ยวกับว่าวันนี้ที่ว่าหมอปลามาบอกไม่ยุ่งแล้วนะคดีนี้
ไม่ใช่แล้ว เขาบอกเป็นเรื่องผิดนัดกันแล้วก็ปรับความเข้าใจให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์
นางสาวรพัฒน์สอนฤทธิธนภัยบูลน้ำฟ้านะคะ
ภรรยาของหมอปลาให้ข้อมูลทีนี้ลุงพลว่ายังไง
นายชัยพลวิพาลุงเขยของน้องชมพู่บอกว่า
ก็คือวันนี้พอได้คุยกับท่านผู้บังคับการตำรวจแล้วนะ
ท่านก็ให้คำตอบว่าคือตอนนี้ตำรวจยังทำงาน
ยังสืบหาข้อที่จริงต่อไป ครับ
ยังไม่ได้ทิ้งคดีของน้องชมพู่ การทำคดีนี้ ค่อนข้างยาก
ต้องละเอียดรอบครอบเพราะเป็นคดีที่ทุกคนให้ความสนใจ
ส่วนที่หมอปลาประกาศเลิกติดตามคดีน้องชมพู่ ครับ
ลุงพลบอกว่าก็ยอมรับในสิ่งที่หมอปลาตัดสินใจ
เพราะที่ผ่านมาหมอปลาก็ช่วยเหลือมาตลอด
ยืนยันว่าหมอปลาก็จะยังคงให้ความช่วยเหลือกันเหมือนเดิมตลอดไปค่ะ
อันนี้ลุงพลบอกนะ อันนี้ลุงพลบอกแบบนี้ค่ะ
สำหรับเรื่องที่ภรรยาของหมอปลาน้อยใจลุงพลเรื่องที่ผิดนัดกันเนี่ยนะ
ลุงพลตอบว่ายังไงเดี๋ยวลองฟังดูนะคะ
ณปัจจุบันณตอนนี้ก็คือ ผมได้ทำ ทำเรื่องที่ทำให้พี่น้ำฟ้าไม่ รู้สึกไม่สบายใจ
ก็ต้องให้ เวลา ให้พี่น้ำฟ้าได้ ปรับสภาพจิตใจให้กลับมาเหมือนเดิม
ซึ่งผมเชื่อว่าพี่น้ำฟ้าก็คง มีเหตุและผลมานั่ง
ได้นัดหมายหลายครั้งแล้วแต่เราไม่อยู่
ทำให้พี่รู้สึกเสียใจ
ก็ทั้งนี้ก็จะให้เวลา
ซึ่งฝ่ายทั้งสองฝ่ายได้ทำความเข้าใจกัน

ก็ลักษณะคล้ายกับ
วันนั้นที่ต้องเคลียร์คุณอุ๊บวิริยะไปรอบนึงใช่ไหม

วันนี้ก็เคลียร์กับภรรยาหมอปลาอีกรอบหนึ่ง
แต่คุณภาคภูมิคนเขาก็สังเกตไง

ถึงแม้ว่าคือปากก็จะบอกให้สัมภาษณ์ว่า

ให้โอกาสกันให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ครับ

ลักษณะท่าทางเอายืนห่างกันแบบ

แล้วเดินมาจะจะเดินเข้าตึกพร้อมกัน

ปกติยืนใกล้กันโอบกอดยิ้มแย้มแจ่มใส
ก็อาจจะแดดร้อนก็รีบเดินหน่อยไง
อันนี้ไม่รู้นะก็ลองดูนะคุณผู้ชมช่วยดู
ครับ อะทีนี้พอเข้าไปด้านในอืม
ลุงพลก็ยืนข้างภรรยาของหมอปลา

มีทนายเกิดผลอยู่มีหมอปลามีคุณอุ๊บอยู่
เขาก็อาจจะกำลัง ฟังคนอื่นคุยอยู่หรือเปล่า

ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่มองหน้าไม่คุยกันนะ

โลกสวยโลกสวยวิ่งเล่นในทุ่งลาเวนเดอร์
นั่นทนายโนบิใช่ไหม ค่ะ

ไล่เรียงเรื่องราวของหมอปลาที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่นะคะ
พบศพบนภูเหล็กไฟตั้งแต่สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อย
ก็คดีนี้เรื่องราวมากมายจริง
ทั้งเรื่องอาถรรพ์ทั้งปริศนาต่าง

มิถุนายนหมอปลาลงพื้นที่ไปที่บ้านกกอก

ได้เจอลุงพลครั้งแรกเนี่ย

เพราะหลังจากนั้นหมอปลาออกมาพูดตลอดว่า
พลเป็นคนดีเป็นคนซื่อบริสุทธิ์

เพชรบุรีไปบ้านหมอปลา
จนกระทั่งคุณผู้ชมน่าจะจำได้นะ

ใช่ค่ะหมอปลาถึงขั้นออกมาพูด
ว่าโอ้โหเนี่ยเอาโฉนดที่ดินมาโชว์เลยนะ
ถ้าลุงพลโดนจับโฉนดนี่แหละ

ยืนยันว่าลุงพลบริสุทธิ์ช่วยถึงขั้นนั้น ครับ
วันนี้กลับกลายเป็นว่าหมอปลาออกมาประกาศว่า

ขอติดตามความคืบหน้าผ่านสื่ออย่างเดียว

ซึ่งวันนี้ภรรยาของหมอปลา

แต่ก็มีการสดผ่านทางเฟซบุ๊กนะคะ

ก็เพราะว่านัดพยานเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่ไว้ ครับ
คุยกันก่อนไปพบผู้การ

เชื่อสิลุงพลไม่กล้ามาหรอก

ภรรยาหมอปลาก็ยืนยันว่านัดแล้ว

แต่กลายเป็นว่าพอถึงวันนัดจริง

ทั้งที่จะมาเจอพยานสำคัญของคดี
ที่ภรรยาหมอปลาบอกว่าโอ้โหอุตส่าห์นัดไว้แล้ว
พยานคนนั้นก็ย้ำกับภรรยาของหมอปลาแล้วนะ

ว่าลุงพลไม่กล้ามาเจอหน้าหรอ

ไม่รู้เพราะอะไร ไม่รู้เหมือนกัน

แต่ทำไมคนที่เกี่ยวข้องกับคดี

คือวันนี้เราไปตามความคืบหน้าคดีน้องชมพู่
ก็เพราะว่าทราบข่าวว่าหมอปลาเนี่ย
เขาจะไปถามความคืบหน้าที่ภูทรจังหวัดมุกดาหาร ค่ะ

ค่ะ ส่วนความคืบหน้าต่างก็อย่างที่ท่านทราบแล้วฮะ

ก็ยังไม่ทิ้งนะก็ยังแบบรวบรวมหลักฐานหาข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะ